และแน่นอนนะครับว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสนะครับ

สามารถทำยอดขายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากว่าภัยแรงนั้นมาเร็วแล้วก็รุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ
ส่งผลให้แหล่งผลิตน้ำปลาปลาหลายพื้นที่แห้งขอดไปครับ
นายโกศลกองสุกอายุ หกสิบห้า ปี เป็นข้อค้าเร่ขายน้ำในตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เร่งสูบน้ำจากบ่อขนาดใหญ่ภายในที่นาเพื่อนำไปขายสร้างรายได้วันละ สองพัน บาททีเดียวครับ
โกศลบอกว่าทำอาชีพบรรทุกน้ำเร่ขายมานานกว่าสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยขายไม่ดีขนาดนี้เพราะไม่แรงจัดครับแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนั้นน้ำขายดีมาก
เพราะชาวบ้านไม่มีน้ำกินน้ำใช้ ส่วนใหญ่ก็ใช้โทรศัพท์สั่งให้นำไปส่งถึงบ้าน ราคาถังละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
บ่อเดิมให้ลึกลงไปมากขึ้นครับจากเดิม ยี่สิบห้า เมตร เป็น สามสิบถึงสามสิบห้า เมตร
หลังบ่อบาดานแหล่งเก่านั้นไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาทำนาได้
เนื่องจากว่าภัยแรงรุนแรงกว่าทุกปีครับ
ต่อกันที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
ชาวบ้านหลายร้อยคนแห่ไปจับปลาในบึงทุ่งกะโล่ที่ตำบลป่าเศร้า
เพื่อนำไปประกอบอาหารช่วงหน้าแรงแบบนี้นะครับ
หลังบึงกะโล่เนื้อที่ เจ็ดพัน ไร่แห้งขอด
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจับได้เป็นปลาช่อนปลาฉลาดปลาหมอแล้วก็ปลาตะเพียนครับ
และที่อ่างเก็บน้ำครองแห้งตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ครับ
กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว

หลังทางโครงการก่อสร้างสรรเขื่อนความยาวกว่าแปดร้อยเมตรเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็เริ่มปิดระบบน้ำไหลลงครองเพื่อเก็บน้ำเอาไว้ในอ่างครับ
ที่สำคัญอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีทิวทัศน์สวยงาม
สามารถมองเห็นเทือกเขาพนมเบนจาได้
ลักษณะคล้ายกับผู้หญิงนอนหงายอยู่
ศีรษะทอดไปทางทิศเหนือส่วนเท้าทอดลงทางทิศใต้
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ